เดือนนี้ราศีไหนจะเปรี้ยงจะปรังจะโชคดีกันบ้าง
ต้อนรับหมอไก่อาจารย์พอพาที่นี่เลยค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอไก่ครับ

วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดของหลายคนก็อยากจะเช็คชะตาราศีกันหน่อย
หมอไก่คะเดือนมีนาคมนี้นะคะ
ขอแบบเนื้อเน้นเลยว่าราศีไหนบ้างจะโชคดีคะ
ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะจะมีหลายราศีที่แบบว่าดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปใน ทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอ่าฮะครับ
โดยเฉพาะสามราศีที่เรากำลังจะกล่าวดังต่อไปนี้นะคะ
ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะเขาเรียกว่าดวงดีสองเท่า

โอ้โหดวงดีมากโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน
เขาเรียกว่าปังแบบปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วอะนะคะ
การงานมีเกณฑ์แบบเจริญก้าวหน้าเพราะสองปัจจัยนะคะ
ปัจจัยแรกเนี่ยก็คือความสามารถของตัวเขาเองนะคะ

ปัจจัยหนึ่งก็คือจะมีผู้ใหญ่คอยหนุนนำเขา นะคะ โอ้โห
เพราะว่าดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าดวงมีเกณฑ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ค่ะ
นายรักนายหลงแบบไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันพายเลย

คือถ้าเขาจะรักยืนเฉยเขาก็รัก
เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เปรี้ยงปังจริงสำหรับชาวราศีเมษ นะคะใช่ค่ะ
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าทั้งความสามารถแล้วก็มีคนสนับสนุนด้วย

คนราศีดีต่อไปคือราศีอะไรคะ

ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะคะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็ชีช้ำกะหล่ำปีมากพอสมควร
แต่ว่าตอนนี้ชีวิตมีความก้าวหน้ามาก
โดยเฉพาะในเรื่องของงานถือว่าไปได้ไกลบอกได้เลย
คือมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการงานมากนะคะ
บอกได้เลยนะคะว่าถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤกษกเนี่ยคิดหรือหวังอะไรอยู่นะคะ
มันจะไม่เป็นแค่เพียงความฝันแล้ว
มีโอกาสที่จะได้เป็นความจริงถ้าลงมือทำ

ใช่เลยค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราดวงดีแล้วเราไม่ทำอะไรนะคะ
มันโอกาสมันก็จะผ่านไปแบบน่าเสียดาย
มันเหมือนกับว่าสมมุติว่าเราเนี่ยจะเรียกแท็กซี่ใช่ไหม

แต่ว่าเราเนี่ยหวังให้แท็กซี่มาจอดหน้าเราเองคงเป็นไปไม่ได้

ก็คือเวลาที่มีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตเราก็ต้องยื่นมือออกไปทำ
อย่างนี้นี่เองคนดวงดีไม่ใช่ว่าจะรอฟ้ารอชะตาอย่างเดียว

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะที่จะประสบความสำเร็จ
ไปนะคะ มาถึงอีกหนึ่งราศีดวงดีในเดือนมีนาคมนั่นก็คือ ราศี ราศีกุม ราศีนี้ย้ำอีกที ราศีของน้องใบตอง นี่นะอะเป็นยังไงบ้างฮะ ชาวราศีกุมค่ะ ใช่เลยค่ะ เจ้า ตัวต้องได้ฟังอยู่แน่ๆเลย นะชาวราศีกุมนะคะ

ดวงดีมากที่สุดเลยนะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะ
เขาเรียกว่าดวงมาฟ้าเปิดนะคะวาสนามาแล้ว
ดวงชะตาของชาวราศีกุมนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก
โดยเฉพาะในเรื่องของงานจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมาก
เหรอ พอสมควรเลยใช่ ค่ะอย่างบางคนนะคะอาจจะมี ค่ะ
ในเรื่องของการย้ายงานออกงานคือย้ายสถานที่ออกไปเลย นะคะ อ่า
บางคนที่ทำงานอยู่ที่เดิมก็อาจจะเหมือนกับว่า
มีการได้รับผิดชอบพวกงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หน้าที่ใหม่
ใช่เลยค่ะซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น

น้องใบตองเนี่ยเขากำลังจะมีรายการใหม่

มีมีรายการใหม่เห็นบอกจะมีอะไรใหม่แยะเลย
จะมีมีช่องใหม่มาทาบทามแล้วเกิดเขาจะไปแล้วด้วยนะ

ป้ายแดงรายการใหม่เริ่มหนึ่งมีนา

ยังไงรอดูเห็นไหมแม่นจริงเลยนะคะ

จากสามราศีที่ว่ามาแล้วนะคะ
มีราศีอื่นอีกไหมคะ
ที่ก็จะมีโชคดีด้านการงานด้วยอะค่ะนะคะ
ถ้าสมมติว่าราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการงานอีกนะคะ

ราศีสิงศ์เนี่ยถือว่าเป็นราศีที่น่าจับตามองมาก เลยทีเดียวนะคะครับ

เขาเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์ชอบคิดอยากจะทำนู่นทำนี่
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะด้วยติดด้วยประการทั้งปวงไง

ก็เลยยังไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้
แต่ว่าตอนนี้ดวงมาฟ้าเปิดแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำ
ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ
และจะมีผู้ใหญ่คอยหนุนนำทำให้ประสบความสำเร็จด้วย

แล้วในบรรดาสามราศีที่หมอไก่ว่ามา

เมษ พฤษภแล้วก็ กุมค่ะ เมษพฤษภกุม

โชคดีที่สุดเลยคะ อ่านะคะ

ทั้งงานด้วยทั้งโชคดีด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยเขาจะ

ก็ไม่แน่ โอ้เห็นเห็นเห็นว่าใกล้แล้วนะ อ่านะคะก็คือ
โชคดีแบบว่าทั้งหมดเลย เขาคงอยากบอกอะไรสักอย่างแหละหมอไก่คุณชนะน่ะ ก็ใกล้ๆแล้วแหละก็เรื่องของเขาแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าของเรื่องหมอไก่ก่อน อ่านะคะ

ก็คือดวงชะตาเขาดีขึ้นมาก
ที่แบบดูแล้วไม่มีโชคเอาซะเลย
อยากรู้จริงนะเผื่อเขาจะได้เตรียมตัว
แบบว่าช่วงนี้โชคยังไงก็ไม่มา
ค่ะนะคะราศีที่อาจจะเป็นน่าเป็นห่วงนิดนึงนะ
ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะจะมีอยู่สองราศีด้วยกัน
ใช่ค่ะได้แก่ชาวราศีกันและชาวราศีพิจิกษ์
แต่ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะ

กันกับพิจิกเขาต้องทำยังไงให้มีกำลังใจขึ้นคะ
คือจริงนะกันกับพิจิกเนี่ยไม่ใช่แบบว่า
จะดวงชะตาแบบว่าไม่ดีแบบว่าพินาศสันตโลอะไรอย่างนี้นะ คะ ค่ะ

เขาต้องลงมือทำเยอะและจะไม่ค่อยมีโอกาสแบบเข้ามาในชีวิตเขา
เวลาที่เขาจะทำอะไรเนี่ยก็คือต้องไขว่คว้าทำด้วยตัวของเขาเอง
ใช่เลยค่ะนะคะขอแนะนำทั้งสองราศีนะคะ
หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ

อย่างน้อยทำให้จิตใจเราสงบอะนะ
ใช่แล้วค่ะก็สามารถทำได้ตามกำลังศรัทธาของตัวเองนะคะ
เรื่องเงินทองเนี่ยมีน้อยก็ทำน้อยก็ได้
แต่ว่าใจเนี่ยขอให้เต็มที่ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะฮะ
ท้ายนี้หมอไก่อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
นะคะก็ขอให้ทั้งสิบสองราศีนะคะหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้นะคะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าใครที่มีแต้มบุญเนี่ยแน่นอนว่าย่อมเป็นสิ่งที่หนุนนำให้ชีวิตของเราเนี่ย

เยี่ยมไปเลยค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของการเช็คชะตาราศีกับหมอไก่นะคะ
แล้วสัปดาห์หน้าหมอไก่ก็จะมาดูดวงสดกันด้วย

ค่ะวันนี้ขอบคุณหมอไก่อาจารย์พอพาทินีค่ะ